เกี่ยวกับคุณสรยุทธ์วันนี้เห็นข่าวคุณลงแล้วนี่

ที่ช่องสามเตรียมเตรียมรายการแล้ว
คืออันนี้ยังไม่รู้จะทำงานเลยหรือเปล่าแต่กลับมาทำงานแน่

แต่ว่าพอแกออกมาปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่า

ไม่เออแกจะหยุดพักก่อนหรือว่าแกจะทำเลย

แต่ที่ทำงานเขามีพร้อมให้เขาแล้ว

จะตามข่าวหรือว่าจะไปช่องอื่นไม่ใช่ ไม่ใช่

คนอยู่ที่ช่องสามคนนี้คนรอคอยกันเยอะจริง

อธิบดีกรมราชธรรมเนี่ยคุณอายุนะฮะ

ว่ากรมราชธรรมเนี่ยขอเรียนว่าการพักการลงโทษ

เป็นโครงการสำหรับนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางขึ้นไปครับ ครับ
ที่ได้รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม นะของกำหนดโทษ อืม
แล้วก็เหลือโทษที่ต้องไปรับต่อเนี่ยอีกไม่เกินห้าปี
ซึ่งพี่ยุทธ์ก็เข้าข่ายทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ
โดยถือว่าเป็นประโยชน์ของผู้ต้องขังตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ห้าสิบสอง
แห่งพระราชบัญญัติราชธรรมปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งปัจจุบันคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมครับ
ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มีกำหนดโทษตามคำพิพากษาเนี่ยหกปียี่สิบสี่เดือน
ต่อมาได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาของพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยสองรอบแล้วนะครับคงเหลือโทษจำคุกเข้าสุดท้ายอยู่ที่สามปีกับอีกหกเดือนยี่สิบวัน
เมื่อหากวันต้องโทษจำคุกแล้วเนี่ยจึงเหลือโทษจำคุกต่อแค่สองปีกับอีกสี่เดือนสิบสี่วัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเหตุที่คุณสรยุทธ์เนี่ยถือเป็นนักโทษที่รับโทษจำคุกมาแล้วระยะหนึ่ง
แล้วก็มีคุณสมบัติครบตามหลักเกณฑ์การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนี่ยในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้
ที่คุณหนุ่มบอกก็ต้องที่ทำงานเขามีให้อยู่แล้วล่ะ

พี่หนุ่มว่าสิบสามก็คือเป็นวันสุดท้ายของการ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอทางเขาประกาศไปอีกที
ไม่ใช่ว่าสิบสามออกถูกไหมคะ

แต่ว่าคือก็คือก็ได้รับทราบตามข่าวที่บอกมาเหมือนกัน
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปพอคือที่ออกมาเนี่ยคือ
แกต้องมาทำงานอยู่แล้ว ให้ออกมาทำงาน ครับ
เพราะแกเป็นคนทำงานเนอะขนาดอยู่ใน ในเรือนจำแกยังทำงาน
แต่ก็ต้องดูแกว่าแกอาจจะหยุดพักแป๊บนึงแล้วแกก็ทำ
หรืออะไรอย่างเงี้หรืออาจจะเอามาทำเลยอย่างเงี้ย ใช่ อาจจะต้องฟื้นฟูตัวเอง
ก่อนหรือเปล่า ต้องดูตัวแกเองว่าแกแกออกไปแกจะเอาแบบไหนก่อนจะพักก่อนไหมหรือจะทำเลย
พี่ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าทุกคนก็รอ อยู่แล้วแหละ
รอมากจริงจริงมันเหมือนนาฬิกาปลุกยามเช้าอะ
จริงไม่ว่าเขาจะบอกว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยอภิมหาเศรษฐีที่สุด
หรือควรจะแบบว่าทุกอาชีพทุกอะไรต้องรอฟังแกทุกเช้า